ที่มีข่าวอุบัติเหตุเราก็จะเตือนคุณผู้ชมบอกว่า
ให้ระมัดระวังต้องมีสติต้องมีสัมปชัญญะ
แต่บางเหตุการณ์นะครับคุณผู้ชมครับ
จะว่ามันเป็นข่าวเคราะห์ก็ว่าได้
อย่างรถกระบะคันนี้ครับ ที่พุทธมนตรสายสี่
ข้ามเลนไปไปเจอเอารถมอเตอร์ไซค์
คนขี่อายุสิบหกปีครับ
คนซ้อนเป็นผู้ชายเหมือนกันนะครับ
ซ้อนรถมา คนซ้อนเนี่ย เจ็บหนักฮะ
แต่คนขี่เนี่ยเสียชีวิตครับ

ใจเย็นพี่

ไอ้ล้มลุกอะคุณผู้ชมครับ
มันแปลกมากเลยอะพี่ โอ้ทำไมมันเสียหลักอะ
นี่ฮะผู้ชายอายุสิบหกปีถูกอัดติดกับที่เราได้เสียงอืออือ

ถูกอัดติดกับรั้วแล้วน้องเสียชีวิตครับ
น้องเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ชื่อนัทพงศ์แสงกล้า
เป็นนักเรียนช่างกลโรงงานปีหนึ่ง
เพื่อนที่ซ้อนท้ายมาด้วยกันเนี่ยได้ยินเสียงพูดคุยกันในคลิปเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ถามว่าเพื่อนผมอยู่ไหนอะพี่